ไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
สองพี่น้องเป็นผู้ชายทั้งคู่เขาไปดื่มกินบ้านเพื่อน
กลับมาก็เมาค่ะพี่ชายเป็นคนขับ
น้องเนี่ยเมาแอเลยนะคะนอนอยู่ที่เบาะหลัง
พี่ชายพยายามปลุกพอมาถึงบ้านพยายามปลุกบอกว่าเข้าไปนอนในบ้าน
ก็เลยหลับอยู่ที่เนี่ยค่ะ ด้านหลังของรถ
แล้วปรากฏว่าตื่นเช้ามาดูอีกทีกลายเป็นศพไปแล้ว
คุณพ่อบอกว่าก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสพปลวกแดงจังหวัดระยอง
พร้อมกับกู้ภัยปลวกแดงนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
รถเก๋งคันนี้ล่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ข้างบ้านตำบลมาบยางพร
ซึ่งที่จุดเกิดเหตุเนี่ยพบผู้ตายก็คือนายนิรัตน์เต็บห้วยห้าอายุ ยี่สิบหก ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังของรถเก๋งคันนี้ค่ะ
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสองหกสองแปดกำแพงเพชร
แล้วก็ข้างเนี่ยนะมีถังแก๊สปิ๊กนิกวางอยู่ด้วยตรงที่เท้า

ทีนี้ไปพูดคุยกับพ่อของผู้ตายก็คือนายอินคำเต็บห้วยห้าอายุหกสิบปี
ก็บอกว่าปกติลูกชายคนที่เสียชีวิตจะพักอยู่ที่ที่ทำงานในซอยมาบยางพรสิบแปด

เมื่อคืนลูกได้ออกไปเที่ยวกับพี่ชาย
พอเช้าก็เพิ่งรู้ว่าลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่ในรถ

คุณพ่อบอกว่าปกติลูกชายก็เอาติดรถไว้แบบนี้ประจำอยู่แล้ว
ไม่ติดใจนะไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูก
แล้วก็ไม่คิดด้วยนะคะว่าลูกจะถูกฆาตกรรม
ส่วนพี่ชายของผู้ตายที่เขาออกไปดื่มกินด้วยกัน
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาไปดื่มสุราที่บ้านเพื่อน
กลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนตัวเองเป็นคนขับ
ส่วนน้องชายเนี่ยเมามากนอนอยู่ที่เบาะด้านหลัง
พอถึงบ้านก็เรียกให้น้องชายเข้าไปนอนในบ้าน

จึงเปิดประตูด้านหลังด้านขวาค่ะแง้มไว้
เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทแล้วก็สามารถหายใจได้
พอเช้าขึ้นมามาดูอีกทีน้องชายกลายเป็นศพไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้กู้ภัยปลวกแดง
นำศพของนายนิรัติไปผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
แล้วก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ